กลับมาในช่วงนี้ขอตอบให้หายคล่องใจหน่อยเถอะ
มีคนถามมาว่าจังหวัดอะไรช้างไม่กล้าไป

เฮ้ยรู้ได้ไงอะ
ทีมงานบอกมาในหู ไม่ได้คิดเอง

เอาล่ะคุณผู้ชมมาดูเรื่องของหมูแคระกันดีกว่า

เอาไว้เลี้ยงดูใช่ไหม
แต่ว่ากลายเป็นว่าเลี้ยงไปเลี้ยงมามันกลายเป็น
หมูให้เดิน เอาล่ะเราเลยส่งทีมงานไปก่อติดไปพูดคุยกับหนุ่มคนนี้นะครับ
คาดโบสีชมพูนี่คือเจ้าจูเนียที่กำลังโด่งดังในโลกโซเชียลค่ะ
เป็นหมูที่นายพัทธดลแต้สกุลอายุ ยี่สิบห้า ปี
ซื้อมาจากงานงานหนึ่งที่เมืองทองธานี
ตอนซื้อนะคนขายบอกว่าเป็นหมูแคระ
เลยตั้งใจจะซื้อไปเลี้ยงไว้เป็นเพื่อนคลายเหงา

แต่เลี้ยงไปเลี้ยงมาเจ้าหมูแคระ

จากไซส์ตะมุตะมิ สาม กิโลกรัม ผ่านไป สิบ เดือน กลายเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลกรัม อ้าว ทำไมโตวันโตคืนอย่างกับหมู่บ้านยังไงอย่างนั้น แต่ถึงหุ่นจูเนียร์จะเปลี่ยนไปก็ไม่ได้ทำให้ความรักความสัมพันธ์ที่หนุ่มคนนี้มีให้มันลดน้อยลงนะคะ
แต่กลับยิ่งรักมากขึ้นทุกวัน ดูแลกันเป็นอย่างดี ให้อาหารสามเวลา
และยังนอนกอดหมูแทนหมอนข้าง บางครั้งก็นอนเกยพุงหมูหลับไปพร้อมๆกัน
จูเนียร์กินแต่ละวันบอกเลยของดีทั้งนั้น ทั้งขนมปังข้าวผัดไส้กรอก กินทีน่ะเป็นกะละมัง แต่จะไม่ชอบกินของเผ็ดค่ะ
และที่โปรดปรานมากที่สุดคือขนมและน้ำอัดลม
ครับกินเปปซี่ครับแต่ว่านานๆให้กินครับ

อ้วน ครั้งก็ ลิตรหนึ่งครับแล้วสองลิตรก็แล้วแต่ ลิตรหนึ่ง
เออ พี่คะ ยังจะกลัวมันอ้วนอีกหรือคะ
นี่ก็แทบจะกลิ้งได้แล้วนะคะ
นอกจากกินเก่งแล้วนะคะเจ้าจูเนียยังแสนรู้
เมื่อถึงเวลานอนมันจะขึ้นบันไดไปชั้นสามได้เอง
เหมือนรู้เวลาโดยไม่ต้องเรียก
ส่วนเวลากินเรียกอย่างเดียวไม่มานะจ๊ะ
แต่ต้องเห็นของกินด้วย และถ้าเป็นขนมถุงจะชอบมาก
สามารถแกะกินได้เองแบบนี้
ความอ้วนพลุ้ยของเจ้าจูเนียยังทำให้ใครหลายคนที่ผ่านไปผ่านมา
เห็นแล้วก็เป็นต้องแวะถ่ายรูป
ก็แหมดูสิคะหน้าฟัดไม่ใช่น้อย
ช่างเป็นหมูที่น่าเอ็นดูเอ็นดู
อ้าวถึงจะโดนหลอกว่าเป็นหมูแคระแต่น่ารักสักขนาดนี้

คุณผู้ชมสามารถติดตามความน่ารักของเจ้าจูเนียแบบเต็ม
นะคะ เลี้ยงหมูเหมือนเลี้ยงหมาคุณผู้ชมบอกว่าน่ารักดี
ดูแลสัตว์อยู่ที่สวนสัตว์ขอนแก่นนะคะ

จริงหรือเปล่าเนี่ยขอดูหน่อยค่ะ
โอ้โห สวยไหมคะ?

สยบนักท่องเที่ยวที่เขาไปเที่ยวชม
ไปดูสวนสัตว์แถวนั้นด้วยนะครับ
ก็นี่แหละนะความสวยความน่ารักของเธอคนนี้นะคะ
ชื่อว่าน้องแนนค่ะหรือว่านางสาว
พักพิญญาตราชูวัยยี่สิบหกปีนะคะ

คือเขาเป็นพนักงานบำรุงสัตว

สร้างความแปลกประหลาดใจอยู่ไม่น้อยเลย
ให้กับผู้ที่พบเห็นแล้วก็ยิ่งประหลาดใจ

กรงสิงโตแล้วก็เสือมานานร่วมสามปีได้แล้วคุณ

ถูกต้องดีไปหมดทุกอย่างเลยนะ
จากเดิมดูแลเฉพาะแร็ดแล้วก็อิมพาล่านะคะ
แนนเขาเล่าว่าช่วงแรกที่มาประจำสวนสัตว์ขอนแก่น
เป็นช่วงที่ทางสวนสัตว์เพิ่งจะได้ลูกสิงโตขาวตัวแรก

เกิดจากแม่ปีใหม่แล้วก็พ่อลมหนาว

เธอก็ได้เลี้ยงเจ้าคิมหันตั้งแต่มันยังเล็ก

น้ำพาวิ่งเล่นเลี้ยงเหมือนลูกแมวอะคุณ

คุกคลีสนิทสนมกันเป็นอย่างดีเลย
ปัจจุบันเจ้าคิมหันอายุสองขวบแล้วจ้า

ทุกเช้านะคะเธอจะเริ่มต้นงานด้วยการนับจำนวนสัตว
ดูแลความสะอาดคอกเปลี่ยนน้ำดูแลสภาพร่างกาย
ซึ่งจะต้องเตรียมเนื้อสัตว์ไปแขวนหรือว่าซ่อนไว้ตามจุดต่าง
เพื่อให้สัตว์ได้ออกไปค้นหาหรือว่าปีนขึ้นไปกิน

แล้วก็คงสัญชาติยานการล่าตามธรรมชาตินั่นเอง
จากนั้นในช่วงเย็นค่ะก็ต้องดูแลผสมอาหารเสริม

เช่นเนื้อหมูซี่โครงหมูเนื้อวัวหรือว่าไก่ชำแหละ
เพื่อให้สัตว์มีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรง
โดยต้องใช้อาหารวันละสามกิโลกรัมต่อสัตว์หนึ่งตัวเลยนะคะ

เพราะว่าเป็นสัตว์กินเนื้อแล้วก็ตัวใหญ่ด้วย

หลายคนอาจจะคิดว่าการดูแลสัตว์ที่ดุร้ายเป็นเรื่องน่ากลัว

เธอรักแล้วก็ผูกพันกับสิงโต
รู้สึกเหมือนว่าพวกมันเป็นเพื่อนสนิทเลยค่ะ
ไม่อยากจะย้ายไปทำงานที่อื่นนะคะ
โดยต้องการดูแลสัตว์เหล่านี้ให้ดีที่สุด

ก็จะต้องมีการระมัดระวังตัวเป็นอย่างดี

เหตุร้ายเนี่ยอาจจะเกิดขึ้นได้เพียงแค่เสี้ยววินาทีนะคะ
ถึงแม้ว่าจะเลี้ยงมันมาตั้งแต่เด็กนะครับ

คือเขามีสัญชาติยานของสัตว์ป่าอยู่แล้ว

ก็ต้องไม่ประมาทด้วยน้องแนนฝากเอาไว้นะคะ
สำหรับใครที่คิดว่าจะไปดูแลสัตว์แบบนี้นะ

เอาล่ะคุณผู้ชมครับต้องขอขอบคุณนะครับ
คุณผู้ชมที่ไลน์เข้ามาพูดคุยกับเรา
ใช่มีถามคำถามเยอะมากเลยค่ะ
ถามสนุกหลายคนเองก็มาร่วมตอบ
ใช่ดีใจมากเลยวันนี้ถามกันมาส่งกันมาเยอะแยะมากเลยนะคะ

จริงเหรอหลายคนเนี่ยก็ยังติดใจอยากจะขอดู

เอาล่ะเดี๋ยวไปปิดท้ายกันด้วยภาพนี้กันนะ
แล้วก็มีคุณผู้ชมถามมาด้วยนะเรื่องของไร่พริก
อยากทราบรายละเอียดก็เข้าไปติดตามกันได้ที่เว็บไซต์ของเจียไตฟาร์ม

ดวงเศรษฐี ส่วนช่วงนี้หมดเวลาของเราทั้งสองคน
เราทั้งสองคนพร้อมทีมงานต้องขอลาไปก่อนในช่วงนี้
เจอกันใหม่อาทิตย์หน้าวันอาทิตย์แบบนี้

ตลอดข่าวเช้านี้เก้าโมงเช้าค่ะ
สวัสดีครับในช่วงนี้ต้องสวัสดีนะครั บ สวัสดีค่ะ
เอาโชว์ผลงานหน่อยโชว์ผลงานหน่อย